คุณผู้ชมมาต่อที่เรื่องที่คุณผู้ชายต้องหวัดเสียวอะ
ซ้ายผ่านพวงอวัยวะเพศและ
คือทะลุแบบ คือคือเสียบเสียบซ้ายไปขวา
เออนะฮะแล้วก็เนี่ยกล่องดวงใจของผู้ชาย
คนนี้ก็ถูกเสียบคาอยู่แบบนั้นนะฮะนะฮะ
ร้องด้วยความเจ็บปวดโอดครวน
คนก็ต้องไปตามกู้ภัยมาช่วยต้องดมยาดมเลยนะเนี่ยนะฮะ

มูลนิธิใต้เต็กตึงเร่งตัดเหล็กที่เสียบขา
คือเหล็กปลายแหลมมากนะฮะแล้วมันยาวเกือบสองเมตร
เสียบแทงอยู่นะฮะที่บริเวณโคนขาด้านขวาทะลุพวง
ที่โคนขวาด้านซ้ายคุณผู้ชมเดินก็ไม่ได้
ขยับก็ไม่ได้ลุกก็ไม่ได้
นายปิยพงศ์เนี่ยร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วง
มะม่วงเนี่ยอยู่ในไร่พริกขี้หนูท้ายหมู่บ้าน
นะฮะอยู่ที่บ้านเขาพังไกลตำบลเขาพังไกล
กู้ภัยก็สามารถตัดเหล็กที่เสียบออกมาได้กว่าหนึ่งเมตรนะฮะ
แต่ว่าท่อนเหล็กมันยังคงคาอยู่ที่พวงอวัยวะเพศของผู้ชายคนนี้

แล้วก็ต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลหัวไซก่อนนะฮะ
คุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ประจำห้องฉุกเฉินเร่งช่วยเหลือกัน
แต่เหล็กมันเสียบคาอยู่ทำยังไง
มันยากต่อการดึงออกมามากเลยนะ

ใช่แล้วต้องบอกว่าจริงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดรวมของเส้นเลือดด้วยนะคะ

เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติดึงมาแล้วเลือดไหลเยอะเนี่ยก็มีโอกาสเสียเลือดจนเสียชีวิตได้เหมือนกัน
ต้องรีบส่งตัวคนไข้ไปยังที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เพราะว่าที่นั่นนั้นมีคุณหมอเฉพาะทางอยู่เครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ก็พร้อมในการช่วยเหลือ
พอไปถึงทีมแพทย์ของโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเนี่ย
นำตัวคนเจ็บเข้าห้องผ่าตัดทันที
จากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์ก่อนนะเอาเหตุการณ์ก่อน
ในช่วงสายของเมื่อวานเนี่ยคนเจ็บเนี่ย
กับญาติญาติห้าคนออกจากบ้านไปไปเก็บพริกขี้หนูในไร่
กระทั่งช่วงเที่ยงพักกันเอ๊ะหาของกินดีไหม
นะฮะแล้วก็ไปนั่งทานข้าวกันใต้ต้นมะม่วง
หลังทานข้าวเสร็จนายปียพงศ์อยากกินมะม่วงครับ
ปีนขึ้นไปบนต้นมะม่วงมีความสูงราวสี่ถึงห้าเมตร
มะม่วงมาทำกินกับน้ำปลาหวานนะฮะ
แต่ปรากฏว่าพลาดท่าล่วงลงมาครับ
กิ่งมะม่วงที่เหยียบเนี่ยมันหักร่างเขาร่วงลงมา
แล้วไปตรงกับเหล็กฐานที่ทำเอาไว้เพื่อผูกร่มกันแดดคันใหญ่พอดี
ไอ้วางร่มกันแดดมันใหญ่มากมันใหญ่แล้วมันก็ มันก็คมอะนะฮะ แน่มันก็เลย ผุพังพอดีแล้วมันก็เหลือแต่เหล็กฐานที่โผล่ออกมาโดเดออกมาแล้วพอคนล่วง
มันก็เสียบจากคนขาขวาทะลุพวงสวรรค์แล้วก็ไปอยู่ที่โคนขาซ้ายโอ้โหเจ็บปวดแทนเสียวแทนจริง ๆเออแต่เขาปลอดภัยแล้วนะ เสียบเหมือนเสียบลูกชิ้นเลยอะโอ้ย
ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยก็ต้องพักฟื้นอีกสักระยะใหญ่แหละ
ขอให้หายเร็วนะคะ